ช่วงนี้ก็คงต้องติดตามเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะฮะ
ยังคงมีมาให้ติดตามกันอยู่นะฮะ นี่อยากให้ดูพาดหัวข่าวเลย

ที่จะขอให้ศาลช่วยวินิจฉัย
สารรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่ากกตไม่สามารถยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลได้ค่ะ
ส่วนคำร้องที่ขอให้วินิจฉัยว่ากรกตจะคำนวณหาจำนวนสอสอบัญชีรายชื่อ
ตามกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งสองแปดได้หรือเปล่า
และจะชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่เนี่ยนะคะ
สารมีมติเสียงข้างมากเจ็ดต่อสองค่ะบอกว่า
ข้อที่จริงยังไม่ปรากฏว่ากรกตได้ใช้อำนาจหน้าที่และอำนาจตามที่รัฐธรรมนูลและกฎหมายกำหนด
จึงยังถือไม่ได้ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกรกตเกิดขึ้นแล้ว
ก็คือให้กรกตช่วยใช้หน้าที่และอำนาจตามรัฐธรรมนูลไปจัดการเรื่องของตัวเองก่อน
ยังไม่มีเรื่องราวถึงขั้นจะต้องยื่นมาให้ศาลเป็นคนพิจารณา
ทีนี้เมื่อวานค่ะยี่สิบสี่เมษายนนะคะ
มันครบหนึ่งเดือนที่กรกตจัดการเลือกตั้ง
ซึ่งหลายฝ่ายก็เรียกร้องให้กรกตเปิดข้อมูลดิบผลคะแนนเลือกตั้งสสเขตทั่วประเทศ
ปรากฏว่าพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ค่ะ
นายแสวงบุญมีรองเลขาธิการกรกตแถลงบอกว่า
กรกตมีมติสั่งให้ยกเลิกการเลือกตั้ง
และให้เลือกสอสอจังหวัดเชียงใหม่เขตแปดใหม่
หรือความปรากฏต่อกรกตว่า
นายสุรพลเกียรติชัยากรผู้ได้รับเลือกตั้ง

ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งตามที่มีคนร้องมา
แต่ไม่สามารถให้ข้อมูลได้
เพราะว่าเรื่องนั้นอยู่ในสำนวนนะคะ ซึ่งนายสุรพลเกียรติชยากรที่โดนกล่าวหาเนี่ย
เขาบอกว่าหลังจากที่รู้เรื่องว่ากรกตแจกใบส้มให้เขา
เขาก็ยืนยันบอกก่อนหน้านี้เคยชี้แจงเรื่องนี้กับกรกตเชียงใหม่ไปแล้ว
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำร้องที่ขอให้ตรวจสอบเลยเรื่องการทอดผ้าป่าในพื้นที่
มันก็ไม่เข้าข่ายสัญญาว่าจะให้เพราะพระรูปนั้นไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง
แล้วพระก็ยังไปเป็นพยานต่อกรกตให้ด้วย
ก็เลยงงว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงโดนใบส้ม
แล้วก็งงด้วยว่ากรกตเลือกจงใจพิจารณาคำร้อง
แค่เฉพาะพักใดพักหนึ่งหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าก็ถ้ามีมติมาเขาก็ยอมตามกติกายอมรับก็ได้
ทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็น

เอ้ยพลเอกประวิทย์ตบนักข่าวเหรอ

ไปดูคลิปช่วงช่วงเหตุการณ์ณวันที่เขาบอกว่า

ครับ แล้วส่วนตัวท่านตอนนี้โดนพาดพิงหลายเรื่องอึดอัดอึดอัดใจไหมคะแบบเหมือนเป็นมีขบวนการ ก็มันไม่ใช่

คือมีคนออกมารับลูกเลยว่าอันนี้ให้สอบแล้วเห็นคุณเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปให้ปปชสอบ โอ้สอบได้เลย

อะไรอีกอะ ไม่มีในต่างประเทศอะไรไม่มี ไม่หมายถึงว่าในเว็บไซต์ โอ้โห

ทำไมท่านติดอันดับเศรษฐีเอเชียของทวีปเลยอะ

เขาบอกว่าไปตบหน้านักข่าวจนหน้าหัน

แต่มีอีกกล้องมุมหนึ่งลักษณะมันเหมือนว่าจะมีการถูกตัวนักข่าวมีดังแป๊ะแล้วแบบตัวของนักข่าวกับหน้าเนี่ยมันเหมือนแบบ ขยับอะมันโยนไปนิดนึง
แล้วคนก็คิดว่าเอ๊ะตบหรือเปล่า
เรื่องนี้มีคำชี้แจงออกมาค่ะจากนักข่าวสายทหารอย่างคุณวาสนานาน่วม
รีบออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเลยบอกว่าเอ้ย
พูดกันไปใหญ่แล้ว ท่าทีของพลเอกประวิทย์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเลยที่จะหยอกล้อกับนักข่าว
นี่เรื่องปกติเขาเจอประจำไอ้ท่าทีขึงขังเข้ามาแกล้ง
อาจจะมีต่อยโค้งต่อยแขนอะไรแบบนี้บ้างค่ะคือในช่วงที่ถูกแชร์ออกไปเนี่ยนะ
คือเป็นช่วงที่พลเอกประวิทย์เนี่ยเดินเข้ามาหาตัวเธอนี่แหละแล้วก็ทำท่าชกพุง
ซึ่งเขาหยอกล้อกันแบบนี้อยู่แล้วคือพลเอกประวิทย์อาจจะชอบแกล้งนักข่าวที่ถามเยอะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็นักข่าวสายทหารจะคุ้นเคยกันดีไง
แต่เมื่อปรับบทบาทจากสายทหารมาอยู่ในเรื่องของรัฐบาลเรื่องของการเมืองบ้างเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเจอกับนักข่าวอีกสายหนึ่ง
ก็เลยเหมือนกับไม่คุ้นเคยท่าทีไม่คุ้นชินท่าทีว่าอุ๊ยทำไมอยู่ถึงโกรธเดินหน้าขึงขังกัดฟันเข้ามา
ก็เลยกลายเป็นเมาส์กันไปใหญ่โตว่าโอ้โห เป็นแบบตบหน้านักข่าวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคุณวาสนานานุ่มบอกเลยว่าโอ๊ยตบหน้านักข่าวเนี่ยนะถ้ามันเกิดขึ้นจริงไม่มีใครหน้าไหนเขายอมหรอก
ลองดูที่เจตนาดูนะและบุคลิกของพลเอกประวิทย์เนี่ยเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อันนี้คุณวาสนาออกมาย้ำว่าที่ออกมาพูดไม่ได้ปกป้องไม่ได้แก้ตัวแทนใดทั้งสิ้น
แต่ไอ้เรื่องที่มันไม่จริงก็ควรจะต้องรู้ว่ามันไม่จริงไอ้เรื่องที่มันเป็นเรื่องจริงก็ค่อยว่ากันไปตามเรื่องจริง
ครับ นะฮะ เรื่องของการเมืองก็ว่ากันไปนะครับมีติดตามกันทุกวันแหละ
สรุปแล้วคือไม่ได้มีการตบหน้านะ หยอกล้อเฉยๆ ไม่มี ไม่มีค่ะ